คุณผู้ชมค่ะไปต่ออีกหนึ่งดราม่าแล้วกันนะคะ

คุณผู้ชมแต่ก่อนหน้านี้น้องเขาไปออกรายการรายการหนึ่ง

นี่คืออบใส่ไม้ดิฉันจำได้
เขาไม่ได้เรียกว่ากบเขาเรียกว่าอบใส่ไม้ว่ะ
เออนะคะแล้วเราก็งงไปประมาณสองวิค่ะ
อบใส่ไม้อ๋อกบใส่ไม้นั่นเองนะคะ
ก็ไปตอบคำถามในรายการรายการหนึ่งของช่องน้อยสีนี่แหละ
ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ประเด็นร้อนนี่แล้วนะคะ
โดยเธอบอกว่าก็ยอมรับนะคำนี้
เป็นคำพูดที่ใช้เรียกติดปากเหมือนเพื่อนกันก็พูดกัน
เวลาเรียกแบบโอ๊บโอ๊บเห็นกบแล้วหุ้ยโอ๊บ
เออเป็นคำแทนที่เขาเรียกกันอะไรอย่างนี้นะ
คือน้องเองก็รู้นะว่ามันเรียกว่ากบค่ะ
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นดราม่าขนาดนี้
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นคำพูดติดปากค่ะใช่

รู้ค่ะคือตอนแรกคือลังเลมาก
ว่าจะกบใส่ไม้หรือจะอบใส่ไม้ดี
แต่ว่าสุดท้ายก็ตอบไปว่าอบใส่ไหม
เพราะว่าเออไหนก็ผิดแล้วก็เอาตลกไปเลยก็ได้
คือหนูไม่ได้ใช่คือไม่ได้หวังว่าจะต้องชนะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็ผิดสักข้อสองข้อไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
คงไม่เก่งค่ะหนูก็จะเป็นของหนูอย่างนี้เหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะมีทำการบ้านให้เพิ่มมากขึ้น

เหมือนเราก็เข้าใจว่าคือเราต้องมองก่อนค่ะ

ถ้าเกิดปัญหามันเกิดที่ตัวเราเราก็ต้องแก้ไขที่ตัวเรา
ถ้าเกิดว่าปัญหามันเกิดจากที่คนอื่นที่เขาไม่ชอบเราอย่างนี้ค่ะ
ก็เราไปบังคับให้ทุกคนมาชอบเรา
ทุกคนมันก็ไม่ได้ค่ะมันก็ต้องมีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบค่ะ

ใช่แววตาน้องไม่ได้แบ๊วไม่ได้ใส่คือตอบคำถามจริงจังนะคะ
จริงคือที่น้องพูดออกไปว่าอบใส่ไม้เนี่ยตั้งใจ

คือรายการต้องสนุกอะเออก็สร้างบรรยากาศให้มันสนุกแค่นั้นเองนะคะจบ